เหมือนเรื่องนี้ค่ะชื่อว่าเป็นเรื่องลี้ลับเป็นเรื่องอาถรรพ์ที่หลายคนไม่เคยเห็นค่ะ
แต่คนที่เขาเคยเห็นเขาบอกว่าเหมือนจะเห็นเป็นคนที่แต่งตัวเหมือนหมอผี
คนเล่นของแบบนี้ค่ะ เอากระดูกเนี่ยนะไปใส่ในตุ๊กตา
แล้วก็ส่งเจ้าตัวตุ๊กตาที่มีกระดูกเนี่ยส่งขายเวียดนาม
จริงไม่จริงเป็นยังไงไปดูกันค่ะ วิดีโอก็อย่าให้เกินห้านาที ไม่ใช่วินะห้านาที ห้านาที นี่ไง บุกบัดเลย นี่กระดูกหัวนะเนี่ย ใช่เหรอพ่อ เออแผ่น เจ๋วเลย
โห This is a bone. ดีดีตะบุนแปลว่า นี่คือกระดูก ดูของจริง
คุณชิสาเขาพูดว่าอะไรนะที่เป็นภาษาอังกฤษ
วันนี้ถ้าย้อนไปสักสิบปีที่แล้วมีประโยคนึงนี่จะฮิตตามเลยนะ

เลยเขาบอกว่านี่เป็นกระดูกจริงนะคุณผู้ชม
แล้วก็มีกระดูกหลายชิ้นส่วนด้วย
ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนขาชิ้นส่วนสมองเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นหมอผีหรือเปล่า
หรือเป็นผู้มีวิชาอาคมอะไรไหมเนี่ยนะ
อธิบายว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นส่วนจากร่างกายส่วนใด
และแถมบอกด้วยว่าเป็นกระดูกของผู้ที่เสียชีวิตจาก

เหมือนเป็นผู้รอบรู้เรื่องของกระดูก
นี่คุณดูสิแล้วไม่ใช่เพียงแค่นั่งดูชิ้นส่วนกระดูกเท่านั้น
ผู้ชายคนนี้เขาก็เดินเดินไปที่ตุ๊กตาไปหยิบมานะคะ
เราจำลองภาพให้เห็นชัดเจนเลย
หยิบตุ๊กตามานะคะแล้วก็ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเรานี้ดูอึ้งไปตามตามกัน
เพราะนั่นก็คือว่าเขากำลังนำชิ้นส่วนกระดูกต่างๆที่ เขาดูเนี่ยนะ ใส่ลงไปในตุ๊กตา หยิบลงไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นนะคุณผู้ชม แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยนะกำลังทำตุ๊กตากุมารทอง พอทำเสร็จก็ต้องมีพิธีปลุกเสกอะไรตามความเชื่อเโอ๊ย เออ เออ ครับ อืมขาบอกว่าพอทำเสร็จนะเขาก็จะเอาไปส่งขายที่เวียดนาม ตอนนี้ยอดอ้าว
สั่งเยอะมากเนี่ยคุณผู้ ชมดู ลักษณะที่เขาทำคือยัดลงไปในหัวตุ๊กตา แบบนี้ แล้วก็ถ่ายคลิปกันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยค่ะ พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเอาล่ะชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยแล้วว่า ผู้ชายคนนี้เขาพูดจริงหรือเปล่าเรื่องกระดูกเรื่องของตุ๊กตาของขลังเนี่ยนะคะ และที่น่าโอ้โฮอืมนี่ อ้อ โอ้โฮ อืมค่ะ อืม สนใจคือไปเอากระดูกมาจากไหน ถ้าเป็นกระดูกคนตายจริงๆ เออ อืม

อาจารย์หมี และจากการตรวจสอบนะคะไม่พบตุ๊กตาที่บรรจุกระดูกเหมือนในคลิปแต่อย่างใด มีแต่ตุ๊กตาตัวเล็กๆแบบนี้ค่ะ และอาจารย์หมีก็บอกด้วยนะว่าคลิปที่ตัวอาจารย์หมีเอากระดูกคนตายมาปลุกเสกใส่ตุ๊กตาเนี่ย เป็นคลิปเก่าเมื่อประมาณปีกว่ามาแล้วอะ ครับ อ้าว เออเออ อา อื
ซึ่งสาเหตุที่ทำไปเพราะว่าตัวเองเนี่ยนะมีความชอบอยากจะรู้อยากจะลองก็เลยไปศึกษาเรื่องการปลุกเสกกุมารที่กัมพูชามา
ก็เลยเอามาลองทำดูอ้าวจริงยังไงแล้วฟังเสียงอาจารย์หมีกันค่ะ
ใครที่กังวลใจว่าจะไปขโมยที่ไหนมาไหมคลิปจริงหรือเปล่าก็ทราบแล้วนะว่าเคยทำจริงแต่นานมาแล้ว
และปัจจุบันนี้อาจารย์หมีบอกว่าไม่ได้ทำแล้ว

ทำเกี่ยวกับส่งผลไม้ไปต่างประเทศ
แล้วนี่มีโชว์หลักฐานให้ด้วยว่าประกอบธุรกิจอะไร อ่า
ทีนี้ตรวจค้นดูแล้วไม่มีกระดูกไงคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถตั้งข้อหาอะไรได้
แต่ว่าเอาล่ะเพื่อความกระจ่างใจก็เดี๋ยวจะตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะนะคะ ก็เป็นเรื่อง ความเชื่อแหละ คือดู